สำหรับขนมจีนกุลมาศแล้วก็ไฮโซเคนสารศาสตร์นะคะ

เข้าพิธีวิวากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ถึงความรักสุขงอมว่าหลังจากนี้นะคะ
พร้อมจะทำหน้าที่ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปในฐานะสามีภรรยา
ด้านสินสอดทองมั่นคู่นี้บอกว่าไม่ขอเปิดเผยนะ
ล้านไหมล่ะคุณเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเป็นไฮโซ
พันล้านหมื่นล้านเลยนะ ก็คือเขาเป็นไฮโซอยู่แล้วแหละ
แต่ไม่รู้ว่าสินสอดเท่าไหร่แต่ที่รู้ก็คือแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วของเจ้าสาวนี่แหละค่ะ
บอกเลยว่างานนี้สินสอดจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ
การแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว
มันต้องมีความเข้าใจแล้วก็การให้อภัยด้วย
ก็คงคิดว่าคู่เราจะต้องดำเนินไปในทิศทางนั้น
กะจะแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก่อนนะครับ
แล้วก็ใช้เวลานี้แบบเที่ยวอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะ
แต่ว่าเรื่องแพลนการมีลูกก็อาจจะในปีหนึ่งข้างหน้านะครับ
ทางผู้จัดการแล้วก็ผู้ใหญ่หลายท่านก็รู้ว่าเรามีแพลนที่จะมีลูกประมาณปลายปีหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเนี่ยหลังจากแต่งงานเนี่ยได้หยุดวันเดียวแล้วก็ทำงานค่ะ
แล้วก็รับละครไปสี่เรื่องระหว่างนี้ก่อนที่จะมีลูก
ก็วางแพลนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปก่อน
ก่อนที่จะมีเบบีตัวน้อยขอใช้ชีวิตด้วยกันไปก่อนไหมล่ะเนาะ
จะไปรีบอะไรอายุก็ยังน้อยกันอยู่เลยนะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักข้าวใหม่ปลามันคู่นี้ด้วยละกันนะคะ
แหวนเพชรเม็ดใหญ่แบบกระแทก ตาเราสองคน เลยเนาะ แสบ ตาเนาะ เออ